มีเหตุการณ์ที่ทำให้พ่อค้าแม่ค้าที่ชายหาดบางแสนต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงกันไปมากทีเดียวนะครับ
หลังจากที่มีผู้โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ระบุว่า
มีแม่ค้าที่ชายหาดบางแสนคนหนึ่งที่ทำตัวกลางแสดงกิริยาไม่ดีกับนักท่องเที่ยว
หลังจากที่มีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องที่จอดรถนะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่า
ไม่ได้เป็นไปตามที่ผู้โพสต์กล่าวหาเอาไว้นะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ แฟนเพจเครือสหพัฒน์แหลมฉบังแชร์ภาพแม่ค้ารายหนึ่งที่ชายหาดบางแสนจังหวัดชลบุรี พร้อมข้อความร้องเรียนจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ระบุว่าแบบนี้ใครอยากมาเที่ยว แม่ค้าคนนี้บอก
เป็นเจ้าของชายหาดเป็นเจ้าของถิ่นนี้เป็นเจ้าของโต๊ะเป็นเจ้าของที่จอดรถริมหาดบางแสน
จะให้ใครจอดก็ได้ไม่ให้ใครจอดก็ได้
ไม่ต้อนรับลูกค้าชาตินี้จะไม่มาเหยียบบางแสน
ถ้าคนนี้ยังอยู่ผิดหวังกับการกระทำ
ไม่ได้มาขอกินเอาเงินมาเที่ยวเอาเงินมาให้
งั้นก็ขอให้กิจการแม่ค้าเจริญตามที่ไล่จริงๆ
ให้เงินทองออกจากตัวไปเหมือนที่ไล่ก็แล้วกัน
นางสาวดวงแขทวีแม่ค้าที่ปรากฏอยู่ในคลิป
วันนี้ยังเปิดร้านขายอาหารตามสั่งตามปกติ
โดยมีลูกค้ามาอุดหนุนเต็มร้านตลอดทั้งวัน
นางสาวดวงแขเปิดเผยว่าตอนนี้รู้สึกเครียดกับข่าวที่เกิดขึ้น
ทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับมาสองวันแล้ว
เพราะมีแต่คนเข้ามาต่อว่าในโลกออนไลน์กันเสียหาย
โดยไม่ทราบว่าต้นสายปลายเหตุนั้นเป็นอย่างไร
ที่จริงแล้วเรื่องที่อีกฝ่ายโพสต์เป็นเรื่องโกหกทั้งหมด
ตัวเองไม่ได้กลางไม่ได้ใหญ่โตในบางแสน
เป็นเพียงแม่ค้าคนหนึ่งที่ทำมาหากินอยู่มานานกว่า สิบ ปีแล้ว
วันเกิดเหตุความจริงคือวันนั้นเป็นวันเสาร์
ลูกค้าเยอะรถเยอะก็มีลูกค้ากลุ่มหนึ่งประมาณสิบสองคน
เดินเข้ามาถามว่ามีโต๊ะว่างไหมตัวเองก็ตอบไปว่ามี
ลูกค้าก็ถามอีกว่ามีที่จอดรถด้วยไหมพารถมาสองคัน
แต่ที่ร้านเหลือที่จอดที่เดียวก็เลยบอกลูกค้าไป
แต่ลูกค้ากลับไม่พอใจเลยบอกว่าจอดได้หนึ่งคัน
อีกคันให้ไปฝากรถกับฝั่งตรงข้าม
แต่เขาจะคิดตังค์เพราะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ก็ทำให้ลูกค้ายิ่งไม่พอใจเข้าไปอีกแล้วทั้งหมดก็เดินจากไป
แล้วจู่ก็มีหนึ่งในนั้นเดินกลับมาถ่ายรูปถ่ายคลิป
มาทราบอีกทีก็กลายเป็นจำเลยของสังคมไปแล้ว
๑๒คนเยอะกว่านั้นไหมเด็กเดี๋ยวเขาเดินมากันเป็นฝูง
น้องคะที่นั่งอะพี่มีนะคะพี่บอกน้องแล้วและ
จอดพี่ก็บอกแล้วว่าพี่เหลือช่องเดียวอีกคันนึงให้
เอาเอาเข้าไปฝากข้างในพี่พูดแค่เนี้ยแต่เขาไปโพสต์ว่าพี่เยอะเลยพี่ก็งง เข้ามา สิบสองคนโอ๊ยเยอะกว่านั้นไหมเด็กด้วยเขาเดินมากันเป็นฝูงอะ เออเดินตามกันมาพี่ก็ไม่รู้ไง เด็กเขาเดินตามตามกันมา
ไม่ได้เก็บค่ะตรงหน้าร้านพี่
พี่จะบอกว่าตรงนี้ของพี่เหลือว่างช่องเดียว
แต่คือที่พี่ให้เอาไปฝากเขาอาจจะเก็บเงิน
เพราะเป็นที่ส่วนบุคคลของเขา
ตอนนี้เจ้าของโพสต์ได้ปิดเฟซบุ๊กหนีไปแล้ว
อยากจะให้คนโพสต์ออกมาขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น

พ่อค้าแม่ค้าบางแสนเสียหาย
รวมไปถึงภาพลักษณ์ของหาดบางแสน

อยากให้ออกมาขอโทษกับสิ่งที่ทำไป
โดยไม่คิดจะดำเนินคดีแต่อย่างใด
และฝากถึงคนที่เข้ามาคอมเมนต์
หรือแชร์เรื่องราวของตนด้วยว่า
ก่อนจะว่าใครควรดูด้วยว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน